ช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
แข่งขันในระบบ สิบสาม ใน ยี่สิบห้า เฟรม
หมูปากน้ำนะคะนพลแสงคำมือสี่สิบสองของโลกที่จบเซคชั่นที่
กลับมาในเซชั่นสุดท้ายในเก้าเฟรมที่เหลือสู้เต็มที่แล้วค่ะสำหรับหมูปากน้ำนะคะ
ก่อนที่จะแพ้ไปแบบหวุดหวิดจริง สิบสองต่อสิบสาม เฟรม ตกรอบไปแบบน่าเสียดายมากๆนะคะ
โดยหลังจบทวนาเมนต์นี้ค่ะหมูป่าน้ำก็จะขยับขึ้นไปเป็นมืออันดับที่ สามสิบเก้า ของโลกค่ะ
ต่อกันที่นายธนาชัยประสิทธิ์นะคะหัวหน้านักกีฬาไทย
ก็ได้กล่าวระหว่างการประชุมคณะกรรมการบริหารกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะว่า
ณตอนนี้ญี่ปุ่นเจ้าภาพโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ได้ยืนยันสนามการแข่งขัน และก็โปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้วนะคะ
รวมถึงการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็เชื่อว่าในปีหน้าเจ้าภาพก็จะมีการออกมาตรการให้เข้ากับสถานการณ์
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีคนดูในสนามนะคะ เนื่องจากว่ามีการขายตั๋วไปแล้ว แต่อาจจะจำกัดคนดูอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ